สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
จากข้อกล่าวหาที่ว่าทำงานผิดพลาดปกปิดข้อมูลและเข้าข้ามประเทศจีน
จนเป็นต้นเหตุทำให้สหรัฐอเมริกาได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
ล่าสุดค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ได้ออกมากล่าวหาจีน รัสเซีย อิหร่าน และเกาหลีเหนืออีกครั้งว่า
มีการปกปิดข้อมูลเรื่องตัวเลขผู้เสียชีวิตจนทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากโรคร้ายนี้มากที่สุดในโลก
ค่ะ เรียกได้ว่าข้อหานี้เหมาะกับ motto หาเสียง America First มากๆเลยนะคะ
และแน่นอนค่ะหนึ่งในประเทศที่ผู้นำสหรัฐไม่ลืมที่จะต้องจิกกัดเป็นพิเศษ

โดยครั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงย้ำว่า
รัฐบาลจีนยังทำงานแบบไม่โปร่งใสมากพอในการจำกัดการแพร่ระบาด
โดยเฉพาะจุดที่เป็นต้นต่อของโรคอย่างเมืองอูฮัน
รวมถึงตั้งคำถามด้วยว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
รัฐบาลจีนรายงานต่อชาวโลกนั้นมีความน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน
และการกระทำของจีนก็ไม่แตกต่างไปจากรัสเซีย อิหร่าน และเกาหลีเหนือ
ผู้นำสหรัฐเชื่อมั่นว่าเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตแบบไม่โปร่งใสด้วยเช่นกันค่ะ
โดยหลังจากจิกกัดบรรดาประเทศคู่ปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้นำสหรัฐก็ไม่ลืมที่จะยกย่องการทำงานของสหรัฐด้วยว่า
ตัวเลขการแพร่ระบาดของสหรัฐนั้นเป็นตัวเลขที่น่าเชื่อถือมากกว่า
เพราะสหรัฐทำรายงานทุกอย่างแบบตรงไปตรงมา
พร้อมกันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังได้กล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่า
ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ผ่านจุดสูงสุดของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้วค่ะ
อย่างไรก็ดีนะคะความมั่นใจของผู้นำสหรัฐกลับตรงข้ามกับความเห็น
ของนายแพทย์เอนโทนีฟาวซี่ผอสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดต่อของสหรัฐ
ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของผู้นำสหรัฐนั้นเป็นการมองโลกในแง่ดีมากจนเกินไปค่ะ
ที่ได้ตั้งคำถามถึงรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
ของบุคลากรด้านสาธารณสุขจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐ

สิบเก้า อาจจะสูงมากเกินกว่า เก้าพันสองร้อย ศพค่ะ
เนื่องจากที่ผ่านมาทางการสหรัฐระบุว่า
พวกเขายังไม่มีหนทางในการนับจำนวนการเสียชีวิต
ของบุคลากรด้านสาธารณสุขได้อย่างครอบคลุมมากพอค่ะ
และเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
มีบุคลากรด้านสาธารณสุขเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ศพ
แต่ตัวเลขที่ปรากฏมาจากพื้นฐานข้อมูลที่มีอยู่อย่างจำกัดเท่านั้นค่ะ
ซึ่งข้อมูลดังกล่าวได้มาจากการติดตามอาชีพ
จนกระทั่งทำให้คาดการณ์ได้อย่างคร่าวๆว่า
อาจจะมีบุคลากรด้านสาธารณสุขมากถึงราวๆ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

ทางการสหรัฐเองยังยอมรับอีกว่า

ดังนั้นตัวเลขที่แท้จริงของบุคลากรด้านสาธารณสุข
อาจจะมีตัวเลขที่สูงกว่านี้อย่างแน่นอน
โดยปัจจุบันนะคะในจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่า สอง ล้านคน
และเสียชีวิตร่วม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ศพทั่วโลก
ในจำนวนนี้เป็นผู้เสียชีวิตในสหรัฐมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ

ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด หกร้อยหกสิบแปด นาย
ทำให้ปัจจุบันบนเรือทงของกองทัพเรือฝรั่งเศส
มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นายค่ะ

พบผู้ติดเชื้อมากถึง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน
ซึ่งถือเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อวันเดียวที่สูงที่สุด
นับตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศเป็นต้นมา
ทำให้ยอดรวมสะสมตอนนี้พุ่งไปอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้วค่ะ
ขณะที่สถานการณ์ในประเทศญี่ปุ่นยังคงเลวร้ายลงเรื่อยนะคะ
แม้จะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็ตามค่ะ
โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อมากถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด คน เสียชีวิตเพิ่มอีก สิบเจ็ด ศพ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมขึ้นไปอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คน เสียชีวิตสะสมรวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ศพค่ะ
สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทย วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบเก้า คน สะสมรวม สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน เสียชีวิตเพิ่ม สาม ศพ
ยอดสะสมรวม สี่สิบหก ศพค่ะ โดยผู้เสียชีวิตได้แก่ หนึ่ง เป็นชายสัญชาติมาเลเซีย อายุ ห้าสิบห้า ปี
อาชีพไกด์มีประวัตินำลูกทัวร์เดินทางไปจอร์เจียและพบว่ามีลูกทัวร์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายที่สองนะคะ เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ สามสิบห้า ปี พนักงานออฟฟิศ มีโรคประจำตัวเบาหวาน ไขมันในเลือดสูงค่ะ
และรายที่สาม เป็นชายไทยอายุ สามสิบเจ็ด ปี รับจ้างทั่วไป มีความดันโลหิตสูงและโรคอ้วนค่ะ
ส่วนที่มีคำถามว่าจะเริ่มผ่อนมาตรการจากพรกฉุกเฉินเมื่อไหร่นั้น
ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังศึกษาข้อมูลรอบด้านอยู่นะคะ
โดยคุณหมอทวีสินได้ทำความเข้าใจว่า
กว่าๆไม่ได้ว่าหายนะครับ ยังมีเชื้อโรคอยู่ในนี้เต็มไปหมด
แต่เพียงแต่ว่าการแพร่ระบาดยังเป็นจำนวนหลักหน่วย

เพราะฉะนั้นท่านต้องมีพื้นที่ เดินห่างกันนะห้ามไปอยู่ใกล้ๆกันนะ
แล้วทุกคนต้องใส่แมสนะ ยอมรับกันได้ไหมครับ?
เพื่อร่วมมือกันในการเอาชนะโรคโควิด สิบเก้า
และหนึ่งในกิจกรรมประจำวันที่คุณอาจจะทำทุกวัน
นั่นก็คือการประชุมหรือเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ค่ะ
ที่ร่วมมือกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน ยี่สิบสี่ คน
ด้วยการแกล้งทำเป็นยื่นปากกาจากจอภาพหนึ่งไปสู่อีกจอภาพหนึ่ง
ดูแทบจะเป็นปากกาด้ามเดียวกันค่ะ
โดยหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียนะคะ
ก็ได้กลายเป็นไวรัลให้ชาวออนไลน์
เชิญชวนบรรดาเพื่อนๆมาร่วมกัน challenge